น้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองนะครับอาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใดไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิต เพราะฉะนั้นคนนั้นต้องรับผิดชอบ
นี่คือผลสรุปในคดีที่ออกจากปากอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขตั้งโต๊ะกลางสำนวนคดี เก้าร้อยสิบแปด หน้า
พร้อมบอกแปดเหตุผลยืนยันน้องชมพู่ไม่ได้ตายเอง
ต้องมีคนพาขึ้นภูเหล็กไฟจนถึงแก่ความตาย ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
พนักงานสอบสวนใช้เวลาเกือบปีเร่งคลี่คลายคดี
เนื่องจากว่าพยานหลักฐานสำคัญเป็นเสื้อผ้ารองเท้าเส้นขนสามเส้น
และเส้นผมของน้องชมพู่สามสิบหกเส้นที่เกิดจากการสับตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
จึงเรียกสัมภาษณ์พยานบุคคลจำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ ปาก สอบปากคำเข้าสำนวนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปาก
เก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญทางคดีตรวจพิสูจน์แล้วจำนวนหนึ่งร้อยสิบสามชิ้น
พร้อมตอบคำถามคาใจสังคม ยืนยันน้องชมพู่หายตัวไประหว่างเวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอ้างอิงเวลาที่น้องชมพู่ใช้โน้ตบุ๊กและใช้โทรศัพท์
และเสียชีวิตระหว่างวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา
ซึ่งมีสิ่งบ่งชี้คือหนอนแมลงวันที่พบในร่างของน้องชมพู่จึงปฏิเสธไม่ได้ว่า
ลุงพลเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแม้เจ้าตัวจะยืนยันในความบริสุทธิ์ทุกข้อหา
หลังจากอึมครึมมากว่าหนึ่งปี หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลสามข้อหาแรก
คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้พ้นไปจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
และกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ทำให้การชนสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
เช้าตรู่วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจได้เปิดปฏิบัติการฟ้าสางกลางกกอก บุกจับลุงพล แต่ลุงพลไหวตัวทัน
กระทั่งช่วงบ่ายลุงพลกับป้าแตนพร้อมนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความในขณะนั้นเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหวังมอบตัวพร้อมปฏิเสธทั้งสามข้อหา
ตำรวจจึงคุมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งดำเนินคดี ฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร สุดท้ายศาลอนุญาตให้ประกันตัว
ดาหารพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การดำเนินคดีสอดคล้องกับพยานหลักฐานจึงให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาแต่อัยการสั่งเปลี่ยนข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาเนื่องจากซ้อนกับข้อหาทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตายอยู่ในข้อหาที่สอง
สุดท้ายทางอายการจังหวัดมุกดาหารได้ยื่นฟ้องลุงพลเพียงสามข้อหา
ขณะที่ป้าแตนถูกแจ้งข้อหาเช่นเดียวกับลุงพลในความผิดฐานกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นโดยศาลได้อนุญาตให้ประกันตัวลุงพลวงเงิน ห้าแสน บาทส่วนป้าแตนอนุญาตให้ประกันตัววงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
การสืบสวนกินเวลายืดเยื้อมานานถึงสามปีห้าเดือนทั้งโจทก์และจำเลยเดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนัดสืบพยานตั้งแต่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสืบพยานจำเลยยี่สิบปากฝ่ายโจทก์สี่สิบเจ็ดปาก นับเป็นคดีที่มีการสืบพยานอย่างยืดเยื้อยาวนาน